ส่วนผลงานของทัพนักกีฬาไทยนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่มีเหรียญทองนะครับแต่ว่าก็ได้สามเหรียญทองแดงนะครับมาอย่างต่อเนื่องจากกีฬานะครับศิลปะการต่อสู้อย่างทางคูรานะครับก็เดี๋ยวไปติดตามความสำเร็จนี้กันได้นะครับถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับทัพนักกีฬาไทยแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับกับการแข่งขัน

นักกีฬาไทยลงแข่งขัน สาม คน คนแรกได้แก่ดวงดาราคำเลิศในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิง มีดีกรีเป็นถึงอดีตนักกีฬายูโด
แต่หันหลังให้วงการกีฬาต่อสู้ไปถึง หก ปี
ก่อนกลับมาซ้อมและคัดตัวแข่งขันคู่หลาดในศึกซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งแรก

สอง คว้าเหรียญทองแดงร่วมกับนักกีฬาจากเมียนมาไปครอง
และยังเป็นเหรียญรางวัลแรกในมหกรรมกีฬาซีเกมของทัพนักกีฬาไทยอีกด้วย
ขณะที่เหรียญทองตกเป็นของเจ้าภาพเวียดนาม
ส่วนเหรียญเงินตกเป็นของนักกีฬาจากฟิลิปปินส์
โดยน้องอ้อมดวงดาราคำเลิศให้สัมภาษณ์ว่านับเป็นครั้งแรกที่ติดทีมชาติไทย
จากนี้ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน

กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีในสองแมทสุดท้าย

แต่ก็รู้สึกภูมิใจกับผลงานที่ออกมา
วันนี้ก็เล่นครั้งครั้งแรก

เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ที่ติดทีมชาตินะคะ
มาหนูก็ตั้งเป้าว่ามันเป็นความฝ่ายฝันของหนู
ที่อยากติดซีเกมค่ะอยากติดทีมชาติครั้งแรก
ก็ตั้งเป้าว่าเราต้องเข้าชิงค่ะได้เหรียญทองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่แต่ว่ามีการบาดเจ็บนิดหน่อยแต่หนูคิดว่าทำได้ค่ะ
มาแข่งจริงรอบแรกมันกดดันไปค่ะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าทำเต็มที่แล้วค่ะ
ขณะที่อีกสองคนอย่างโนแอลโรสรินกรังชองลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส
ในรุ่น ห้าสิบสอง กิโลกรัมหญิงที่ลงแข่งขันซีเกมหนแรก
และนพสิทธิ์เลิศสิริสมบัติในรุ่น แปดสิบเอ็ด กิโลกรัมชาย
อดีตเจ้าของเหรียญทองแดงในศึกซีเกมส์ สองพันสิบเก้า
ยังคว้าได้อีกคนละหนึ่งเหรียญทองแดงรวมแล้วทำให้นักกีฬาไทยกวาดมาได้ทั้งหมดสามเหรียญทองแดง
จากนี้ยังเหลือเวลาอีก สิบสาม วัน ให้นักกีฬาไทยได้กวาดเหรียญรางวัลในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด
จะทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่ ผลงานจะเป็นตัวพิสูจน์
กฤษดาวินถ่ายภาพ ทันทัศน์ วินิตมานนท์ ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี